สามีภรรยาก็อยู่ด้วยกันก็อยากจะมีลูก
แต่บางทีเนี่ยนะฮะพอมันมีไม่ได้จริงก็กลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะผิดหวัง
มันก็เลยเกิดเรื่องโอละพ่อแบบนี้
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับไปแจ้งตำรวจ
บอกว่าลูกสาวสองเดือนนะนะที่เอาไปรักษาไว้ที่โรงพยาบาลเนี่ย

หายตัวไปแต่คราวนี้พอตำรวจเค้นสอบเค้นสอบภรรยาเข้าบอกว่า

แท้งไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ไม่บอกผัวเพราะว่านะฮะกลัวผัวจะรับไม่ได้ ค่ะ
นะครับแจ้งความเท็จสิฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนายปัญญาอายุ ยี่สิบเก้า ปีกับภรรยาคือนางสาวปิยรัตน์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
ไปแจ้งความที่สพเมืองชนบุรีครับบอกว่าลูกสาววัยสองเดือนหายไปจากโรงพยาบาล
นายปัญญาเนี่ยเล่าบอกว่าภรรยาตั้งคันแล้วก็ฝากท้องไว้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

คลอดลูกสาวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แต่เด็กไม่แข็งแรงเพราะว่ากินน้ำคร่ำเข้าไป
ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
ระหว่างนั้นโทรศัพท์สอบถามอาการของลูกสาว

จนกระทั่งวันที่สี่ธันวาคม
ได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลบอกว่า

ไม่มีการรับตัวเด็กมารักษานะตามที่คุณพ่อแจ้งมาเนี่ย จึงคิดว่าลูกสาวหายครับ ค่ะ
เอกสารอะไรเลยไม่มีเอกสารการคลอดไม่มีเอกสารอะไรเกี่ยวกับคุณแม่เลย อ๋ออ้าวแล้วลูกเราใครเอาลูกเราไปเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันครับแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเบอร์ที่โทรมา
ตลอดระยะเวลาสองเดือนเป็นเบอร์ใคร ครับ คือโทรมาบอก
อาการลูกตลอด และโทรให้มารับลูกตอนนี้คืออยากเจอหน้าลูกมาก
ไม่รู้ว่าลูกจะเป็นยังไงบ้าง คนแรกเลยป่ะครับ คนแรกของผมครับ อยากเจอหน้าลูกมาก อยากจะให้ทางโรงพยาบาลเขา
รับผิดชอบไงบ้างครับ ช่วยตามลูกไหม ใช่ครับขอแค่ให้ช่วยตามลูกให้ผมให้เจอแค่นั้นเอง
เรื่องกำลังจะพีคแล้วครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากตำรวจสอบปากคำนางสาวปียรัฐใช้เวลานานถึงสามชั่วโมง
ปิยรัฐยอมรับสารภาพต่อหน้าสามีและแม่สามีบอกว่า
เรื่องทั้งหมดน่ะฉันกุเรื่องขึ้นฉันแท้งลูก

แล้วใครเป็นคนโทรหาคุณตลอดระยะเวลาสองเดือน อันนี้ไม่รู้

ก่อนหน้านี้พี่ปัญญาสามีใจเสียที่ลูกหาย
แต่วันนี้พี่ปัญญาเสียใจครับคุณผู้ชมครับ

เพิ่งมาทราบเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ
ว่าภรรยาเนี่ยแท้งขณะอายุได้ห้าเดือน

เพราะว่าตลอดระยะเวลาเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาเฝ้ารอจะเห็นหน้าลูกสาวนะฮะ
แล้วก็อยากให้ลูกสาวเนี่ยมาอยู่บ้านกับเขาด้วย
ขณะที่แม่ของนายปัญญาก็ร้องไห้

เมื่อปลายเดือนกันยายนลูกชายนะฮะไปรับให้มาอยู่ด้วยที่ชนบุรี
เพื่อช่วยดูแลหลานหลานกำลังจะคลอดแม่
ดีใจมากครับนะฮะเพราะกำลังจะได้อุ้มหลานคนแรกของครอบครัว
แต่พอมาทราบความจริงที่เกิดขึ้น เธอบอกว่าทั้งโกรธแล้วก็หัวใจสลายครับ
ทั้งคู่จึงได้ขอโทษทั้งทางโรงพยาบาลที่ทำให้ต้องเสียชื่อเสียง
และขอโทษตำรวจที่ทำให้วุ่นวายแล้วก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องด้วยจริงๆนะครับ
กรณีนี้คุณผู้ชมครับเข้าข่ายแจ้งความอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่
มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท จำคุกไม่เกิน หก เดือน
หรือทั้งจำทั้งปรับโดยตำรวจนะครับคุมตัวนางสาวปียรัฐดำเนินคดี
ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับผัวเมียมีอะไรพูดกันฮะ